แกล้งหลอกผีน้องที่รู้จักกัน
ปรากฏน้องเขาตกใจวิ่งหนีจนหกล้มถลอก

จากแค่แกล้งหลอกผีมันกลายเป็นยกพวกตีกัน

แล้วนี่รัวยิงปืนไปอีกเจ็ดนัดพี่อุ๋ย

ไว้ได้ตอนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ที่หมู่บ้านเอื้ออทรสองอำเภอปากเกร็ดนะคะ
เป็นกลุ่มสองกลุ่มยกพวกตีกัน
ปลาขวดเหล้ามีไม้มีมีดแล้วก็มีปืนด้วย

มีคนเจ็บสามคนนะคะ
นายหนึ่งอายุห้าสิบปีโดนยิงสองนัดเข้าชายโครงขวาและข้อศอกซ้าย

ในเบส อายุสามสิบสองปีอันนี้เป็นพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่ถูกหลอกผีอะค่ะ
คนนี้ถูกฟันที่หน้าอกหัวเข่าขวาและหลังมือซ้าย
แล้วก็มีนายวิศนุนะคะอายุสามสิบสามปีถูกฟันที่ชายโครงขวาหนึ่งแผล
กู้ภัยก็นำทุกคนส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพปากเกร็ดก็ลงพื้นที่
ปลอกกระสุนไม่ทราบขนาดหกปลอกแล้วก็มีดยาวหนึ่งฟุตหนึ่งเล่มนะคะ
ขวดเหล้าก็แตกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมด
เขาบอกต้นเรื่องมาจากผู้ชายที่ชื่อติงลี่
ลี่มานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่หน้าตึกแปดสิบห้า
แล้วก็ช่วยเพื่อนผู้หญิงคนนึงถืออะไรบางอย่างเดินออกไป
จนกระทั่งสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีติ๊งลี่เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มาเจอกับกลุ่มเด็กหญิงวัยสิบสามปีค่ะ
คือเหมือนหนึ่งในหนึ่งในสามของกลุ่มน้องเขาเนี่ยเหมือนติ๊งลี่จะรู้จัก
เลยไปแกล้งแบบจ้าเอ๋หลอกผีอะค่ะ
น้องเขาตกใจวิ่งหนีจนหกล้มถลอกได้แผลกันไป
แล้วปรากฏว่ามือถือมันตกแล้วมันคงจะเสียหายหรือมันอาจจะพังแบบนี้ค่ะ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยโทรเรียกพ่อมาเคลียร์
พ่อคือใครพ่อคือเบสพ่อคือเบสคนเจ็บอะ
ที่โดนฟันเข้าไปที่หน้าอกหัวเข่าขวาแล้วก็หลังมือซ้ายอะค่ะ
เบสมาถึงก็เข้าไปต่อว่าติงลี่
นี่ชี้มาที่บอกลูกนู่นนี่แล้วก็ไปต่อว่าติงลี่
สักพักหนึ่งเบสขี่มอเตอร์ไซค์กลับออกไปนึกว่าจะจบ
เปล่าค่ะไปตามพวกมา ไปตามพวกพร้อมอาวุธมา
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้เลย
ส่งพิติกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ในเล็กหนึ่งในคนเจ็บนะคะบอกว่าเมื่อวานกินเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วก็มีรุ่นน้องวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกเฮ้ยมีเรื่องไปช่วยหน่อย
เล็กไม่รู้แหละว่ามันเรื่องอะไรแต่เล็กส่งมีดดาบให้ลูกน้องก่อนเลย
แล้ววิ่งตามไปแล้วก็ชุลมุนอย่างที่เห็น

แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดปิงปองเข้าขาซ้ายด้วย
ปมเหตุไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ผู้จัดการนิติบุคคลสี่เอื้ออทรวัดกู้ก็บอกนะคะว่า
กลุ่มน้องผู้หญิงวัยสิบสามปี กับเพื่อนปีนกำแพงด้านหลังข้ามเข้ามา
แล้วเพราะเอิญติงลี่หันไปเห็นว่าหนึ่งในสามรู้จักกัน
ก็เลยเข้าไปแกล้งจ้าเอ น้องตกใจวิ่งหนีจนโทรศัพท์ตกแล้วก็ล้ม
แล้วน้องก็เรียกพ่อมาช่วยเคลียร์
ซึ่งพ่อก็คือเบสอะเท่าที่ถามมาชาวบ้านเขาบอกว่า
สนี่ค่อนข้างจะห้าวเอาเรื่องเหมือนกัน

มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในบ้านเอื้ออาทร

แต่ไม่ถึงขั้นมีคนตายเป็นร้อยศพอย่างที่เขาลือกันหรอกนะ

เห็นตอนยิงปืนไหมคะที่จะมีคนตะโกนถาม

พอช่วงบ่ายวัชระมามอบตัวพร้อมกับปืนนะคะ
แล้วบอกว่าผมเป็นพนักงานดับเพลิง

ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้ปืนในการระงับเหตุ

ไปนั่งเล่นอยู่แถวนั้นอยู่แล้วประจำครับ แล้วเขามาฟันลูกเราไหมครับ ไม่ทราบ
กันครับ แล้วเรารู้จัก ไม่ไม่ไม่รู้จัก รู้จักกับเบสไหม ไม่
เบสก็ไม่รู้จัก ครับ อืมอ่าแล้ววันนั้นเราเข้าไปในที่เกิดเหตุได้ไงคะลูกชายก็ไปรับ

ยิงขึ้นฟ้าไม่มีคนเจ็บจากปืนเรา
แต่ชาวบ้านตกใจหวาดกลัวหมดเลย

เคยยิงมาแบบนี้กี่ครั้งแล้วอะครับ

ไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกเนอะ

มีคนเจ็บโดนกระสุนเข้าไปที่ชายโครงอยู่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเขาให้ตำรวจตรวจสอบแหละว่า

แต่เขาบอกที่เข้าไประงับเหตุเพราะจะไปรับลูกชาย
ลูกชายไปนั่งกินเหล้าอยู่บ้านเพื่อนไปนั่งเล่นบ้านเพื่อน
แล้วลูกชายก็โดนลูกหลงถูกฟันจนบาดเจ็บ
ลูกชายของนายวัชระก็มาพบตำรวจเหมือนกันนะคะ

เป็นผู้ชายสวมเสื้อรายเดอร์ค่ะ
ออกมาตะโกนเรียกแล้วก็เอามือกันประตูเอาไว้ไม่ยอมให้นักข่าวเข้าไปอีก
ตัวละครเยอะมากนี่เห็นหนุ่มรายเดอร์ใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นลูกชายวัชระเนี่ยเข้ามาหาพ่อนะคะ
คือหนุ่มรายเดอร์บอกว่าผมเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันเมื่อคืนนี้
ถึงผมจะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ผมได้รับบาดเจ็บ

ไปคุยกับติ๊งลี่ดีกว่าเขาบอกเรื่องมันเกิดจากติ๊งลี่ใช่ไหม

ลี่บอกว่าคือผมก็แค่หยอกล้อกับเด็กที่รู้จักกันแค่นั้นเอง
เองอะแล้วพอน้องเขาล้มเขาก็โทรเรียกพ่อก็คือเบสมาหา
ตอนนั้นเบสเนี่ยถือมีดพับเข้ามาด้วยหาว่าผมไปรังแก่เด็ก
ผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยคว้าขวดเบียร์มาป้องกันตัวเบสเลยชี้หน้าบอกว่าได้
เดี๋ยวมึงเจอกูแล้วเนี่ยแล้วเบสก็ขี่รถออกไป
พอขี่รถออกไปเสร็จเบสกลับมาใหม่แต่มาพร้อมกับพวก
แล้วก็มีอาวุธเข้ามารุมติงลี่เลยต้องหยิบมีดดาบแกวัดแกว่ง
เพื่อป้องกันตัวแล้วก็สักพักมีคนชักปืนมายิงใส่
ปังปังปังปังเจ็ดนัดจนต้องวิ่งหนีถูกฟันเข้าที่หลัง
ถูกไม้ตีจนหัวแตกด้วยติ๊งลี่บอกยืนยันผมไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัว
ไม่ได้ลวนลามไม่ได้ทำอะไรเด็กเลยด้วยซ้ำคือรู้จักกันแล้วก็เลยแค่แกล้งหยอกให้ตกใจ
หลังจากนี้เข็ดแล้วไม่ขอหยอกไม่ขอล้อเล่นใครให้ตกใจอีกแล้ว
ไม่ได้ไปล่วงเกินเขาเลยไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเลย
แค่มีวาจาแห้แค่นั้นเองถ้าคุยกันดีแต่แรกมันก็จบ
ไม่ต้องใช้กำลังเลยผมก็พร้อมจะชดใช้ให้ก็ได้ไอ้ค่าซ่อมโทรศัพท์หรืออะไรแค่นั้นก็จบกันไป
จากที่นัดแรกมันก็ไม่น่าจะระงับเหตุนะฮะ

ชอบหยอกล้อเด็กต่อไปอย่างนี้จะ ก็คงไม่ฮะ
อะเบื้องต้นนะคะคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องนี้คือ
วัชระก็คือคนยิงปืนค่ะโดนข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ส่วนมันจะเลยเถิดไปถึงข้อหาพยายามฆ่าด้วยไหมเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามเรียกคนในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ค่ะ